มีเหตุการณ์ที่สามีซ้อมภรรยานะฮะซ้อมจนปางตายบาดเจ็บสาหัส
ก็เพราะว่าหึงหวงนะไปดูโทรศัพท์มือถือของเมียแล้วก็เห็นแชทกับผู้ชายคนอื่น
ซ้อมเนี่ยฮะจนตอนนี้ยังสาหัสอยู่อย่างนี้ครับ
ยังเล่าเหตุการณ์อะไรให้กับเจ้าหน้าที่ฟังไม่ได้เลย
แต่ทีนี้ญาติยาดของผู้หญิงคนนี้ฮะเขาบอกว่า
โอ้โหอยากให้ตำรวจแจ้งข้อหาให้แบบหนักไปเลยได้ไหม
เอาแบบพยายามฆ่าเลยได้ไหมนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ได้ประกันตัวออกมาแล้วเขาก็หวาดกลัวกันมากนะครับ
วันนี้เราไปสอบถามแล้วก็ไปพูดคุยมานะครับว่าตกลงแล้วคดีมันเป็นยังไงกันแน่
คนเจ็บนะครับก็คือนางสาวสุพิชยาอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
ตอนนี้เป็นเจ้าหญิงนิทรานอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ถูกนายนิวัฒน์ที่เป็นสามีนายนิวัฒน์อายุสามสิบซ้อมต่อหน้าลูกวัยสามขวบในห้องเช่า
ในซอยวัดเสถียรตะบนศรีสะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะ
นายนิวัฒน์อ้างว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีหนึ่งเก้าธันวาคม
ตอนนั้นไปร่วมงานศพญาติมาแล้วก็ยอมรับว่าดื่มเหล้ามาจนเมา
ขี่จักรยานยนต์มาถึงห้องก็เจอภรรยากับลูกวัยสามขวบหลับอยู่
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือของเมียมาดูก็คือแอบดูนั่นแหละนะครับ
เห็นข้อความไลน์สนทนากับผู้ชายคนอื่นนายนิวัฒน์อ้างว่าเป็นลักษณะข้อความ
เชิงชู้สาวนัดแนะนัดเจอกันโมโหมากด้วยความเมาด้วย
ก็เลยลงมือทำร้ายภรรยาด้วยการชกไปที่หน้าสามที
ส่วนภรรยารู้ตัวตื่นขึ้นมาก็พยายามใช้มือปัดป้อง
วิ่งไปหลบในห้องน้ำเพื่อที่จะไม่ให้ลูกเห็นด้วย
เพราะว่าลูกก็หลับอยู่ตัวเองก็เลยเอาโทรศัพท์นะ ให้ลูกเล่น
แล้วก็ตามภรรยาเข้าไปในห้องน้ำมีปากเสียงทำร้ายกันอีก
นายนิวัฒน์บอกว่าตอนนั้นเตะภรรยาเข้าไป
หัวกระแทกกับอ่างล้างหน้าอย่างแรงแล้วก็กระอักเลือดแน่นิ่งไป
แล้วก็เลยรีบโทรศัพท์บอกเพื่อนให้พาไปส่งโรงพยาบาล
ยืนยันว่าไม่ได้ซ้อมแบบทารุณแบบที่ข่าวออกมา
แบบที่มีการไปแชร์กันว่าใช้ขวดตีหัวเมีย
จับหัวเมียโขกกับกำแพงไม่ได้ทำแบบนั้น
คือเขายอมรับว่าต่อยกับเตะแต่ภรรยาเนี่ย
กระแทกอ่างล้างหน้าอย่างแรงเองจนกระอักเลือด
แต่มันบอกมันไม่ได้ทำมันบอกหนูไม่ได้ทำแค่ว่าหนูเตะมันแล้วหัวมันไปโดนขอบอาบน้ำขอบอ่าง อันนี้น้าของนายนิวัฒน์นะฮะ

ผู้ที่ทำร้ายภรรยาเนี่ยให้ข้อมูลกับเรา
ส่วนภรรยาของนายนิวัฒน์ยังสาหัสนะครับ
ต้องผ่าเปิดกระโหลกศีรษะเอาเลือดคลั่งในสมองออก
ยังมีเลือดไหลออกทางปากและบาดแผลตามตัว
แล้วก็ใบหน้ายังไม่รู้สึกตัวนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเจาะคออีกนะฮะ
ขณะที่ญาติฝั่งนางสาวสุพิชยาที่ถูกทำร้าย
บอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทุกวันนี้ลูกสาวอายุสามขวบยังร้องหาแม่ทุกคืน
หวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เห็นพ่อทำร้ายแม่นะครับ
แล้วคุยกับหมอเนี่ยหมอบอกว่าคือถ้ารอดได้ก็อาจเป็นเจ้าหญิงนิทรา
หรือไม่ก็เป็นอมพลึกนะครับนี่ครับแล้วจะทำยังไง
ลูกสาวเนี่ยยังพูดให้ญาติฟังบอกว่าพ่อเอาขวดเบียร์ตีหัวแม่
เพราะฉะนั้นไม่เชื่อที่อีกฝั่งอ้างเนี่ยไม่เชื่อ
ตำรวจสพนครชัยศรีจับไปข้อหาทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนำตัวนายนิวัฒน์ฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐม
แล้วได้ประกันตัวออกมาด้วยวงเงินหนึ่งหมื่นสองพันบาท
ซึ่งญาติคนเจ็บบอกว่าโอ้โหอยากให้ตำรวจเนี่ยถอนประกันคัดค้านประกัน
แล้วแจ้งข้อหาใหม่เป็นพยายามฆ่า
ลูกสาวเนี่ยพยาบาลเรียกเข้าไปลูกสาวเขาไปบอกกับทางพยาบาลว่า
ใช้ขวดเบียร์ตีหัวแม่ทางโรงพยาบาลนั้นก็ส่งตัวมาแล้วเขียนว่า
เด็กหญิงวัยสามขวบผู้เป็นบุตรได้พูดว่าพ่อใช้ขวดเบียร์ตีแม่
แล้วเราก็พยาบาลที่เนี่ยบอกว่าเขียนมาแบบนี้เราก็คิดว่าเออ
เพราะว่าหลานเนี่ยไม่โกหกแน่นอนมันน่าจะเป็นคดีที่แบบว่าได้พยายามฆ่าเพราะทำแบบนี้
คดีแค่ทำร้ายร่างกายมันมันเบาไปอะหนูว่า
ส่วนตำรวจสพนครชัยศรีบอกว่าที่ไม่ได้คัดค้านการประกันตัวเพราะนายนิวัฒน์ก็ยอมรับสารภาพ
ว่าทำร้ายร่างกายภรรยาแล้วไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
แต่ทีนี้ลักษณะที่สารภาพมาเนี่ยจะตรงกับข้อเท็จจริงหรือไม่
ตอนนี้ยังสอบปากคำฝ่ายภรรยาไม่ได้
ก็เลยยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่